บอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นพี่บอลเชิญยิ้ม
เขาไปสอนภรรยาตัวเองเนาะเล่นตลกโบ๊บะตอนนั้นสนุกสนาน

ใช่ล่าสุดมีลูกศิษย์เพิ่มมาอีกแล้วอีกคู่นึง

คุณซีกับคุณเอมมี่ขอไปฝากเนื้อฝากตัว
เป็นลูกศิษย์ของพี่บอลเชิญยิ้มด้วยเหมือนกัน
และต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยพี่บอลเนี่ย
ขอไปคายวิชาตลกให้กับทายาทอสูรคู่นี้ค่ะ

โดยคู่นี้นะคะได้โชว์ฝีมือการแสดงปล่อยมุกตลกต่างๆ
ผ่านทางช่องยูทูปของตัวเองค่ะ
บอกเลยว่าตลกตัวพ่อตัวแม่เตรียมหนาวร้อนกันไว้ได้เลย
เพราะการปล่อยมุกของคู่นี้เนี่ยบอกเลยว่าจังหวะดีสุด
จะฮาขนาดไหนอยากให้คุณผู้ชมไปดูจากคลิปกันเลยค่ะ
ถ้าเนี่ยเวลาตลกเขาเล่นกันเนี่ยเขาจะ
คือไม่เจ็บอยู่แล้ว ไม่เจ็บอยู่แล้ว

หัวไหล่ตูด

หัวไหล่ตูดหัวไหล่ หั
เนี่ยเมื่อกี้หลอกเขาอะ

รักใครรักจริง แต่ไม่ชอบเลี้ยงดู

อ้าว โอ้ย แล้วก็ชอบเที่ยวอาบอบนวด

นี่เป็นไงขนาดเที่ยวอาบอบนวดนี่ยังรู้เลย

นี่เล่นมุกหรือว่าเอาเรื่องบ้านใครมาแฉหรือเปล่า

แบบว่า เออน่ารักดีนะคุณผู้ชมนะสงสัย ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่อยากเป็นกันละมั้งพระเอกนางเอกบ้านนี้นะ
นี่เดี๋ยวเชื่อเลยนะว่าสถานการณ์โควิด
สิบเก้า คลี่คลายลงเมื่อไหร่นะพี่บอลเตรียมเลย

ขึ้นไปโชว์มุกตลกบนเวทีกันได้เลยค่ะ

เผื่อจะมีตลกคู่ใหม่ของวงการบันเทิง

ไม่รู้เลยว่าใครเป็นภรรยาใครเป็นสามี

ได้เวลาเอาคืนค่ะคุณปีคุณผู้ชม